เรื่องวันนี้เปิดกันด้วยเรื่องของความเสียหายทางธรรมชาติ
ที่เกิดขึ้นนะคะมลพิษที่เกิดขึ้น
ไปอีกที่หนึ่งนะคะหิมะดำคุณผู้ชมค่ะหิมะดำก็คือเป็นคำที่เขาเรียกเวลาที่เผาไร่อ้อยอะค่ะ
แล้วมันมีเศษควันเศษเขม่าฝุ่นต่างที่มันเกิดขึ้น
เห็นมันเป็นชิ้นดำใหญ่นะจะไปหยิบมันออกนะมันแตกป่นเละดำหมดเลย
แล้วมันไปอยู่ถ้าเกิดลมมันพัดมาทางบ้านใครนี่นะคะโอ้โห
คือทำความสะอาดไม่หวาดไม่ไหวอยู่ไม่ได้กันเลยคุณผู้ชม
คราวที่แล้วเนี่ยเรานำเสนอไปหนึ่งหมู่บ้านที่เขาเจอปัญหานี้
ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขล่าสุดก็มาอีกแล้วเรียกว่าเป็นปัญหาซ้ำซากไม่จบนะคะ
อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกันนี่แหละค่ะมีคนมาแอบเผาไร่อ้อยนะคะ
ทำให้ทั้งควันทั้งเขม่าวปลิวเข้าบ้านเขาอีกแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะนี่คือกองเพลิงแบบนี้เลยนะคะ
ไฟลุกไหม้ป่าอ้อยมองเห็นแต่ไกลแบบนี้คือไม่ต้องพูดหรอกค่ะ
มันจะเกิดเขม่าเกิดฝุ่นดำขนาดไหนนะคะ
ปลิวเข้ามาที่บ้านเรือนหมู่บ้านเดือดร้อนอย่างหนักทีเดียวค่ะ
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบนี่คือพื้นที่หมู่บ้านสรานรมที่บ้านบึงชนบุรี
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกับบ้านซีวิลเลจที่ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นข่าวมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ

มีเจ้าของบ้านหลังหนึ่งคุณจิราพรพาไปดูชั้นสองของบ้าน
บอกโอ้โหเดือดร้อนมากจริงเหมือนเขาเล่าอย่างนี้
เขาบอกเหมือนโดนรมควันอะนอนเนี่ยก็ต้องปิดบ้าน
ปิดประตูหน้าต่างทั้งหมดปิดแล้วควันยังเข้ามาเลยนะคะ
ดูดูเนี่ย โอ้นี่ที่ที่ผมบอกอะมันป่นไปหมดเลยนะ

แล้วถ้าโดนโดนเยอะมันจะเหมือนแบบแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ออกอย่างนี้ค่ะ
บางทีถ้าโดนฝุ่นมากก็คือจะเจ็บตาก็มีค่ะ
เวลาเผาอย่างนี้ค่ะแล้วควันหรือว่าเศษมันนะคะจะโดนรถ
แล้วก็อย่างบ้านเนี่ยก็คืออยู่ใกล้กับที่เขาเผา
แล้วเวลาแบบ เวลาเปิดแอร์หรือว่าแบบเปิดหน้าต่างก็คือเปิดไม่ได้เลย
เพราะว่าควันมันจะเข้ามันจะเข้าห้อง
แล้วมันเหมือนคล้ายว่าเราโดนลมควันไปด้วยอย่างนี้ค่ะ
นี่ทุกข์ชาวบ้านจริงนะคะ

ขอนแก่นก็มีนะคะหิมะดำแบบนี้ค่ะ

ก็มีเจ้าของบ้านรายหนึ่งโพสต์ภาพ
เขาก็เจอเหมือนกันนะคะ
มีการเผาซางอ้อยแล้วก็มาฝุ่นก็
โอ้โหนี่พื้นนั่นพื้นใช่ไหมคะเนี่ยมันลอยมาแบบนี้

เขาบอกรถยงรถยนต์ที่จอดลงรถเนี่ยเป็นแบบนี้หมดเจอเขม่าแบบนี้

นั่นคือพวกซากต่างที่มันปลิวมานะคะ
เขาบอกเพิ่งย้ายมาอยู่แค่ปีเดียวเองนะคะ

อาจจะเป็นด้วยว่าฤดูการนี้ลมมันพัดมาทางนี้พอดีค่ะ
หนักสุดก็คือไอ้ไล่ที่อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยครับ
ตรงข้ามบ้านเลยลมมันก็พัดมาทางบ้านด้วย
มันก็เลยทำให้ภาพที่เห็นมันก็คือแบบโดนเต็ม
ส่วนมากจะเป็นช่วงเย็นถึงกลางคืนนะครับผม

เผาเย็นถึงกลางคืนพอเช้าตื่นมามันก็คือสภาพนี้เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับมันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ครับที่เห็น
โดยปกติแล้วมันก็จะไม่เยอะอะไรขนาดนี้
มันก็จะมีป่าปลายกันเล็กน้อยตามพื้นที่อย่างนี้ครับ
แล้วตอนนี้โอเคขึ้นยังคะพี่เอ่อที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วครับ
แต่มันก็ยังมีไล่อ้อยอีกอยู่ประมาณสองสามไร่ครับ
ที่เขายังไม่ได้เผาไม่ได้อะไรครับ
ขอช่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเข้าไปดูหน่อยนะคะ

เพราะว่าเผาอ้อยผิดกฎหมาย
ตำรวจเจอเนี่ยก็จับกลุ่มได้ทันทีนะคะ
ถือเป็นความผิดซึ่งหน้าด้วยนะคะครับ